สวัสดีอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมที่รัก
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ช่วงเวลาดีแบบนี้ที่เก่าเวลาเดิม
คุณผู้ชมครับช่วงเวลานี้ครอบครัวแต่ละครอบครัวนะครับ

คุณพ่อคุณลูกคุณแม่คุณลูกก็ไปนะครับ

ว่าเขามีวิธีการรอรถเมย์

ไปติดตามได้เลยครับ
นี่คือความน่ารักของคุณพ่อและคุณลูกครับผม
ถือได้ว่ายามเช้าสดใสแบบนี้

ลูกไปโรงเรียนครั้งนี้ลูกต้องสวย
พ่อจะถักเปียให้ก่อนนะสวยลูกสวยเชื่อฝีมือพ่อ
ค่ะคุณพ่อ น่ารักจังเลย พ่อหนูเก่งจังเลย
นี่แหละครับสุดยอดจริงๆครับคุณพ่อ
มาเลยเจ้าตัวดีเข้ามากลับบ้าน
บ้านช่องไม่อยู่พ่อจะตีไส้เข็ดเลยดิ
ไปเล่นดึกดื่นไม่กลับบ้านกลับช่อง
มันต้องทำโทษมาให้ตีซะดีๆเลย
ครับพ่อครับผมมาแล้วครับพ่อ
ทีหลังต้องอยู่บ้านอย่าดื้อรู้ไหม
ครับพ่อครับผมขอโทษ
โอ้โหใครจะตีลงแล้วลูกเอ้ย
พ่อก็เห็นเองก็สงสารเองนะน้ำตาจะไหลเหมือนกัน
โอ้ยใครจะตีลง

นายก็เอาใจทุกเรื่อง อย่างผมนะเวลาร้อนๆเมื่อไหร่นะเจ้านายจะทำกะละมังแล้ว
ผมไม่นอนแช่น้ำแข็งในกระมังร้อน
แบบนี้ น้องเหมียวอย่างเราก็มีความสุขมากๆ หายร้อนแล้ว
จะไปเล่นต่อแล้วนะคุณแม่ ไอเดียกิ๊บเก๋
ยากจนในหมู่ชนที่ขยัน เห็นแผ่นขาวๆปิ้งอยู่
ตอนนี้เป็นเมนูใหม่ที่กำลังมาแรงเป็นอย่างมาก
แสงข้าวจี่ยามเช้านั่นก็คือแป้งจี่
โดยใช้แป้งดิบขนมจีนมาปิ้ง
ทั้งหอมทั้งมัน สี่แผ่นสิบบาทอร่อยเป็นอย่างมากครับ
ผักบุ้งไฟแดงฝรั่งมาดูงานแล้วนำไปพัฒนาสูตรใหม่
พอไฟลุกวาบก็ดีใจจะได้กินเมนูใหม่กันแล้ว
ดีใจจะไม่ทันไรก็มีอดกินเพราะจู่ๆเป็นแบบนี้ครับ
เครื่องตรวจจับอัคคีภัยทำงานทันที

ลืมบอกไปว่าการทำแบบนี้ต้องทำที่กลางแจ้งนะคุณพี่
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป